ในภาวะตลาดที่อาจจะยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆ

ทำยังไงดีกับการลงทุน

ซื้อเพิ่มหรือชะลอหรือต้องแบ่งขายทำกำไร

ติดตามพร้อมกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์

และอีกท่านครับคุณธนรัฐอิสรกุล
ผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง

วันนี้ก็เป็นสุดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภานะครับ

ก็ต้องมาติดตามหน่อยครับว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงหุ้นไทยเป็นยังไงบ้าง

ก่อนอื่นดูของเมื่อวานนะครับ เมื่อ วานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ย อ่าครับ
ส่งท้ายวันศุกร์ก็ยังปิดลบ สี่ จุดนะฮะ อ่านะครับ อ๋อครับ
ซึ่งวันนี้ก็คงต้องมาติดตามนะครับว่า
จะเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องของการลงทุนนะครับ
เมื่อวานนี้หุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่าต่ำสุดเนี่ยลงไปอยู่สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง จุดนะครับ
แล้วก็พอมาปิดตลาดเนี่ยขึ้นมาปิดลบ สี่ จุดนะครับ
ปริมาณการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางนะครับ ครับ

จากช่วงก่อนเราเห็นว่า หกหมื่น กว่าล้านต่อเนื่องมาตลอดนะครับ โอ้โหครับ

ทุกตลาดเลยฮะเปรียบเทียบเรามาเริ่มกันในส่วนของฝากฝั่งเอเชียบ้านเรานะครับ
ก็จะเห็นว่าเริ่มต้นเนี่ยบ้านเราลบอยู่ประเทศเดียวนะพี่เอก
ลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าไปเทียบอย่างสิงคโปร์เนี่ย
สิงคโปร์เขาบวกมา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Straits Times สิงคโปร์นะครับอืม
ที่ฟิลิปปินส์ก็บวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เอ่อหนึ่ง หนึ่งอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยญี่ปุ่นก็บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ครับ
เกาหลีก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฝั่งยุโรปเนี่ยถ้าไปดูฝั่งเยอรมันเนี่ย ฝั่งยุโรปเป็นไงบ้างฮะ
บวกมาเยอะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่ฝรั่งเศสก็ สามเปอร์เซ็นต์ อังกฤษก็ ครับ อืม
แต่เราในลบอยู่ ศูนย์จุดสาม นะครับ อ่าเดือนหน้า ประเด็น ครับ ต้องมาติดตามว่าในเดือนหน้า เดือนมีนาคมเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ย
จะแซงกลับได้หรือเปล่า อืมแล้วเดือนหน้ามีประเด็นอะไรให้ติดตามบ้างครับพี่เอก
คราวนี้เดือนหน้าเนี่ยนะครับเราคิดว่ามีประเด็นติดตามเนี่ยอยู่ ประมาณ สาม ประเด็นด้วยกันนะครับ ครับอืม
หรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย นะครับว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยช่วงไหนนะครับ ครับอืม
จะเป็นช่วงครึ่งแรกของปีนี้ หรือจะมองในส่วนของครึ่งหลังของปีนี้
เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาตอนนี้ค่อนข้างฟื้นตัวได้อยู่ ในกรอบที่ ชัดเจนมากได้ดีนะฮะ
เพราะว่าเราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นเดือนก่อนเดือนนี้นะครับ
เห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างทั้งเรื่องของเงินเฟ้อการจ้างงานต่าง
ตัวเลขอยู่ในกรอบที่เขาตั้งเป้าไว้หมดแล้ว

เข้าใกล้แล้วนะแล้วก็เรื่องของโอกาสในการปรับดอกเบี้ยเนี่ย
ต้องบอกว่าเดือนมีนา สิบห้า มีนาเนี่ยนะครับ โอกาสก็มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ครับ
ถูกต้อง นะครับ อันนี้ก็เป็นผลในเรื่องของกระแสเงินลงทุนนะครับนะครับครับผม
เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการเลือกตั้งในฝั่งยุโรปนะครับ
ซึ่งปีนี้น่าจับตามากเลยนะครับ เพราะประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับ ครับ
ก็จะมีการเลือกตั้งนะครับ ก็น่าจะทราบผลในช่วงประมาณสักเดือน
เมษายนถึงพฤษภาคม และ อืมต้องเรียน ว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะเลือกตั้งก่อนเลย
ในกลุ่มประเทศหลักในยุโรปนะครับแล้วก็เขาจะเลือกตั้งทั้งหมดสองครั้ง
ครับ อืม ถูกต้อง เนี่ยก็ครั้งแรกเมษาเนี่ยจะ คัดให้เหลือ สอง คน เหมือนประกวดนักร้องเลยนะนะฮะ
แล้วก็จะมาคัดอีกทีหนึ่งผู้ชนะตอนสุดท้ายนะครับครับ
ซึ่งเป็นไงบ้างครับวิวเรื่องของภาพรวมการเลือกตั้งเรื่องนโยบายต่าง
โหตอนนี้ค่อนข้างสูสี นะครับแล้วก็รวมถึงทางประเทศทางฝั่งทางเยอรมันด้วยนะครับครับ ครับ
ก็จะมีการเลือกตั้งเหมือนกันนะครับ ก็สูสีฮะ
จุดยืนของผู้ลงสมัครเนี่ยชัดเจนเลยครับ
คนหนึ่งคืออยากจะอยู่ต่อ อีกคนหนึ่งโหวตออกอย่างเดียว
ค่อนข้างชัดเจนมาก เลือกฝั่งได้เลยนะฮะว่าจะอยู่ฝั่งไหนฮะ ครับผม
ครับนะฮะเรื่องที่สามเป็น เรื่องเกี่ยวกับนโยบายของทางประธานาธิบดีสหรัฐหรือคุณทรัมป์เนี่ย นะครับครับ อืม ครับ

ของดอกเบี้ยมาก่อนเลย นะครับ ทีนี้ประเด็นพวกนี้ครับพี่เอก ผมว่าแน่นอนละต้องส่งผลกระทบถึงใช่ นะฮะครับ
Fund Flow หรือกระแสเงินลงทุนจากต่างประเทศที่จะมาลงทุนในไทยนะฮะ
แล้วก็ประเทศใกล้เคียงเนี่ย fund flow เดือนที่ผ่านมาครับเป็นไง บ้างครับผมครับ ครับ นะครับ
เรามาดูกระแสเงินลงทุน นะครับก็ถือว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับครับ
กระแสเงินลงทุนเนี่ยมีการไหลออก โดยเฉพาะตลาดในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ว่าจะเป็นประเทศไทยฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ
ถ้าดูสไลด์นะครับลองดูสไลด์ก็ได้นะครับ ครับ
จะเป็นสไลด์ของตัวกราฟแท่งเทียนที่เป็นสีน้ำเงิน นะครับติดลบหมดเลยนะครับ ครับ อื
วกขึ้นมาเยอะเลยนะครับเทียบกับ สี่ สัปดาห์ก่อนหน้า นี้ ใช่ถูก ต้องครับ

ไปทางเอเชียเหนืออย่างเกาหลีไต้หวันไปก่อน นะครับใช่ครับนะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดย้อนไปดูตัวเลขผลตอบแทนเราก็เห็นว่าผลตอบแทนตลาดหุ้นของกลุ่มประเทศพวกนี้ปรับตัวได้ดีในเดือน กุมภา นะครับ โอ้โห ดีมากใช่ ก็

ดับดัชนีประมาณนี้เนี่ยโหขึ้นไป test ที่ระดับ พันหกร้อย จุดมานะฮะครับ
ก็ยังไม่ผ่าน ตอนนี้เริ่มร่นลงมาเริ่มถอยลงมาแล้ว ใช่
จุดนี้เนี่ยนักลงทุนควรจะมองจุดไหนที่เป็นจุดที่ควรจะเข้าไปลงทุนบ้างครับพี่เอกนะครับ
ถือว่าตอนนี้เนี่ยผลตอบแทนในแง่ตลาดก็ติดลบนะครับครับ
เรามาดูกันว่ารอบนี้นะครับในส่วนของตัวตลาดเองนะครับ
แนวรับตรงไหนหมายความ ว่าถ้าดัชนีลงมาตรงไหนเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจละ นะครับครับอืม

เราก็ใช้ในแง่ของตัวเครื่องมือเครื่องมือทางเทคนิคเข้ามาจับสัญญาณการซื้อขาย ครับ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าแนวรับถัดไปของตัวดัชนีเนี่ยจะอยู่ที่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุด อืม
จุดตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดนะฮะ ใช่ครับ
คือพี่เอกมองว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดเนี่ย ถือเป็นจุดแนวรับสำคัญ ครับ

ใช่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดลองมาดูหุ้นรายตัวนะครับพี่
ช่วงนี้เราเห็นว่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หลายบริษัทเนี่ย
ก็ทยอยประกาศผลประกอบการออกมานะฮะน่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดละนะครับใช่ครับ
คิดว่าตัวไหนครับสำหรับช่วงนี้ถ้าเกิดคนที่อยากจะลงทุน
อ่าวันนี้เรามีชาร์ตมาฝากท่านผู้ ชมนะครับครับ
เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มค้าปลีก นะครับ ฮะ ครับ
ไตรมาสที่ สี่ ออกมาถือว่าใช้ได้ฮะอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้าน ครับ
นะครับแล้วข้อ key หลักๆเนี่ยจะมี สาม เรื่องด้วยกัน นะครับ ครับ
เรื่องแรกคือในการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์โปรโมชั่น นะครับครับ

ส่วนที่สองคือในเรื่องของรายได้จากค่าเช่า นะครับอืม

แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วม
ก็เป็นตัวหนุนกำไรให้ตัวโรบินสันเนี่ย กำไรโตดี อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้เราแนะนำใช่ไหมฮะในช่วงที่ ผ่านมา ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วคราวนี้มาดูสัญญาณในเชิงเทคนิค บ้างนะครับ ครับครับ

หุ้นโรบินสันเนี่ยปรับตัวได้ดีเลยเมื่อเทียบกับตลาด ครับ
เราก็จับสัญญาณซื้อได้ว่าเอ๊ะน่าสนใจละนะครับ
เราก็มองเป้าหมายสักประมาณราคาคือ หกสิบหก บาท ครับ

ก็สามารถที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่เห็นการปรับตัวขึ้นได้

ปัจจุบันอยู่ประมาณสักราคา หกสิบ บาทต้นๆฮะ
โอ้ก็ยังเหลืออีกประมาณสักพอสมควรนะ
หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ให้นักลงทุนได้ลองเก็งกำไรในส่วนนี้ดูนะครับ

ซึ่งก็ทั้งหมดนะฮะเราเห็นว่าในสรุปเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ทั้งเรื่องของผลตอบแทนต่างๆ บ้านเรานี่ถือว่า
ยังสตาร์ทออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับเดือนนี้นะครับ
ก็ต้องติดตามประเด็นในช่วงหนึ่งเดือนต่อไปนะครับ
เพราะเราจะเห็นว่าทั้งเรื่องของประเด็นต่างประเทศ
การเลือกตั้งต่างๆนะครับถือว่ามีผลนะครับก็
ท่านผู้ชมก็จะได้ข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตสดใหม่ทุกวันนะครับ

ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณธนรัตน์และคุณปริพันธ์ด้วยนะครับ

อาทิตย์หน้าเหลือ สอง วันทำการเท่านั้นตลาดหุ้นไทยคือ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด
ถ้าหลุดอีกแนวรับถัดไปคือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุด
สำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้าไปลงทุน
ตอนนี้รอดูปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจในช่วงนี้
ผมพีรวัตร อัธนาคลาไปก่อน สวัสดีครับ